เสียสิครับเพราะว่าโดนขโมยนะฮะ

ขโมยสลาด

ฮะ
จอมโจรขโมยสลัด

ติทั่วไป เหตุเกิดอยู่แถวนี้ฮะตลาดสดเทศบาลสองอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะ ค่ะ
ทำยังไงต่อหันไปมองซ้าย
หันไปมองขวาทีหันไปหันมา

สลัด ไม่ใช่โจรสลัดนะ

สลัดโรคุณเคยเห็นไหมไอ้ที่แบบว่า เอ้าเอ้า

เอาไปหมดเลยในถุงนั้นมีสองกล่อง
คว้าไปเฉยเลยครับเอาไปเสร็จปั๊บ
ขึ้นมอเตอร์ไซค์ตัวเองสตาร์ทเครื่อง
แล้วก็ออกไปหน้าตาเฉย

คุณพี่สุประชัยคงปรีดี
คนที่เขาเป็นเจ้าของสลัดโลตัวจริงเนี่ย
โอ้โหเซ็งเลยเซ็งมาก

แล้วก็ภรรยาเนี่ยเป็นลูกจ้างแล้วก็มีหน้าที่ประจำคือกวาดตลาดสดบริเวณนี้
ทีนี้เขาน่ะไปซื้อสลัดโลมาจำนวนสองกล่องเป็นเงินร้อยบาท
ก็หวังว่าจะไปทานกับคุณภรรยาให้อิ่มอร่อย
ช่วงนี้รักสุขภาพไม่อยากกินเยอะกินสลัดก็พอเพียงแล้ว

นั่นน่ะสิสุดท้ายโดนขโมยไปแบบนี้บอกเลยเซ็งเซ็งเซ็งจริง
ผมซื้อไอ้สลัดโลจากไอ้ของผมนะครับ

แล้วผมก็แขวนไว้ตรงนี้ผมคิดว่าแม่ค้าเยอะผมของไม่หาย
ผมเลยเดินขึ้นไปช่วยแฟนกวาดตลาดลงมาเสร็จแล้ว
กลับมาอีกทีของหายผมก็เลยโวยวายว่าของหาย

ครับเพราะว่าของตอนนี้ก็แม้แต่ของกินยังหายเลยครับ
เข้าใจไหมช่วงนี้เจอโรคระบาดยังพอทน
แต่เจอขโมยขโจรที่มันระบาดยิ่งกว่าเนี่ยไม่ไหวจริง
ไม่ไหวจริงแหมตั้งใจดีจะซื้อไปให้แฟน

แต่ยังดีนะยังเจอคนใจดีก็คือเจ้าของร้านเจริญรุ่งเรือง
ร้านที่ติดกล้องวงจรปิดเอาไว้เนี่ยที่เอาภาพนี้มาให้ตำรวจดู

สารจริงก็เลยไปซื้อน้ำพริกปลาร้ามาให้คุณพี่สุภาชัยเจ้าของ

เนี่ยคุณพี่รัฐเจริญรุ่งเรืองใจดีจริง
ซื้อมาเท่าไหร่ซื้อมาเนี่ยหนึ่งชุดนะ
แล้วก็แถมน้ำเต้าหู้ให้อีกสามถุง

ซื้อของมากะจะไปทานกับแฟนซะหน่อยโดนขโมยไปแม่
สุดท้ายจะได้สลัดโลอยู่แล้วทานน้ำพริกปลาร้าแทนไปก่อนก็แล้วกัน

ก็ดีต่อสุขภาพเหมือนกันนะคะ